คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะอยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับ
แต่ว่าช่วงฤดูฝนตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าฝนทิ้งช่วงนะครับ
ดังนั้นปริมาณน้ำฝนที่เทลงมาในเมืองไทยของเรานั้นจะน้อยกว่าช่วงระยะเวลาปกตินะครับ

จากปริมาณน้ำฝนที่น้อยกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจึงทำให้เกิดเป็นภาพภัยแล้งเกิดขึ้นในหลายพื้นที่แน่นอนครับ
ดังนั้นฝนที่ตกมาในระยะนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
เกษตรกรจะคงจะต้องเตรียมสำรองน้ำไว้เพื่อที่จะทำการเกษตรต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับมีสัญญาณของกลุ่มฝนที่จะเข้ามาเติมเต็มน้ำฝนตามจุดต่างๆนะครับ
เป็นกลุ่มฝนที่มาจากบริเวณทางตอนบนมาจากจีนนะครับ
แล้วก็ค่อยแผลลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
จุดที่คาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบเยอะหน่อยเนี่ยนะครับก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้พื้นที่ภาคเหนือคงจะต้องเตรียมสำรองน้ำไว้ใช้ทางการเกษตรนะครับ
นอกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับที่มีปริมาณน้ำฝนเทลงมา
ส่วนตอนกลางของประเทศฝนจะน้อยหน่อยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจากการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไป
สถานการณ์ฝนที่จะเทลงมาตั้งแต่เย็นวันนี้ต่อเนื่องไป
จนถึงช่วงเช้าในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับฝนจะไปเทตรงจุดไหนบ้าง
ในช่วงเย็นวันนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าฝนส่วนใหญ่นั้นยังคงอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ใครจะใช้รถใช้ถนนเดินทางตามจุดต่าง
ต้องระวังเรื่องฝนที่ตกลงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
แล้วก็ตกลงมาวันนี้อีกก็จะเป็นอุปสรรคได้
ช่วงเช้าวันนี้ก็จะตกอยู่หน่อยนะครับขออภัยนะครับ
เช้าพรุ่งนี้ก็จะมีตกอยู่บางส่วนนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ฝั่งที่ติดกับลาวซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็แถวนครราชศรีมานะครับ
นอกจากนี้ในช่วงสายครับฝนหายจางไปนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นไปตกกลางทะเลซะส่วนใหญ่
มาช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้นะครับก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนเข้ามาเทในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกนะครับก็คือฝั่งที่ติดกับพม่าก็จะมีฝนเทลงมาเยอะหน่อย
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็วางแผนการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ
คลื่นลมยังคงแรงนะครับใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
และนี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ